เป็นการเปิด ตัวด้วย ไหมคะ เป็นตัวได้ไหมคะ?

อัน วันนี้ วัน อืม แอบ มีคุยมี คุยมันมาก่อนบ้างไหมคะว่าแบบวันนี้เราจะต้องเจอสื่ออะไรอย่างเงี้ย คุยคุย

เขาเมื่อวานนี้เขาอยู่ถึงดึกเลยอะค่ะ
เขาเป็นคนแบบเต็มที่กับการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้แบบเจอสื่อทั้งคู่พร้อมกัน

ใช่ค่ะ เขามีแบบกังวลใจอะไร

โอ้ยชิลชิลแล้วชินแล้วค่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้เมย์ไม่ได้ค่อนข้างที่จะเปิดเขา
แต่ครั้งนี้เหมือนแบบเปิดเต็มตัวแล้วปะคะ

อันนี้แบบเออโอเคถ้าเกิดว่า

ตอนนี้แสดงว่าทุกอย่างคือ

เราก็แบบขอดูไปเรื่อยๆ

ก็อยู่ในช่วงแบบเออ

เขาเป็นยังไงบ้างคะในสายตาเราตอนนี้

ทำงานอย่างเดียวเลย

ทำงานแต่มีเวลาให้เราใช่ไหมคะ เวลามีไหม

เหรอ อืม

เขาเป็นคนง่ายๆติดดินแล้วก็ เขาเขา
เขาเรียกอะไรเข้าใจในการทำงานเพราะเขาก็บ้างานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นตัวเองเลยเต็มที่ อืมไม่
ทุกคนก็มีสไตล์แตกต่างกัน คนนี้ก็จะเป็นแนวแบบแบบจริงจังกับการทำงานมากอะไรอย่างเงี้ย อืม

แฟน แต่ศึกษากันอยู่

ก็ดูไปเรื่อยถ้าว่าจะพัฒนาได้แค่แค่ไหน
ก็เดี๋ยวต้องดูให้เวลา
ดูต่อไป มองใช้คำว่าแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม

ที่ไม่ต้อง แบบเป็นกระแสมาก จ้ะ
เพื่อนๆเราก็ไม่ช่วยให้มันสงบเลยนะ

เหมือนพี่เขาก็รู้สึก happy กับพี่คนนี้เหมือนกัน

ถูกแซวเยอะไหมคะจากเพื่อนๆเรา

ชินแล้วค่ะ จริงๆพาไปเปิดตัว กับเพื่อนๆ เออ

นิดนึงเห็นว่าเออ

ไม่ได้ชวนคนอื่นมา

รักส่วนเหมือนกันเดียวญี่ปุ่นกันมาด้วยนะ

มีเวลาแค่นั้นก็เลยไปได้แค่นั้น
แต่ก็โอเค อยากไปดูซากุระกันอยู่แล้ว

เรื่องเวลามีผลกับความรักของเราไหมคะ เวลามีผลความ

กับทุกคนติดไหมหรอ?

คือว่างก็เจอคือเราเราเราก็ดูคนเดียว

เม อินเสิร์ตจ้า